จากลูกขับรถชนรถของแม่

ขับแหกด่านฝ่าด่านเลย
แล้วตำรวจพยายามจะสกัดจับนะ
ตอนที่เขาขับแหกด่านแล้วเขายังไปชนรถอื่นอีกสิบเอ็ดคัน
คุณผู้ชมถามว่าเอ้าเป็นอะไร
ทำไมรถเก๋งคันนี้ถึงต้องขับแหกด่านขนาดนี้
ไปตรวจดูในรถปรากฏเจอทั้งยาไอซ์ ยาบ้า นี่ไงค่ะโอ้ นั่นไง
มีความผิดมียาเสพติดมีสิ่งผิดกฎหมาย

คดีเก่าของเขามีเยอะเลยเกี่ยวกับยาเสพติดเนี่ยนะฮะ
ถูกต้องค่ะทีนี้ตำรวจพอสกัดจับได้
เดี๋ยวจะบอกนะว่าตำรวจสกัดจับยังไง
แต่ตอนที่เข้าไปตรวจค้นรถเก๋งคันนี้ทะเบียนกไก่สฤษีหนึ่งหนึ่งห้าสงขลา คือเขาหนีการตรวจแล้วก็ไปเฉียวช
รถชาวบ้านรถชาวบ้านเขาเสียหายไปตั้งสิบเอ็ดคันนะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นกลางเมืองสงขลาเลยเอารถชาวบ้านที่เขาเสียหายมีทั้งรถกระบะรถเก๋งรถบรรทุกหกล้อรถมอเตอร์ไซค์ ครับ
ทีนี้รถคันนี้เขายังไม่สิ้นฤทธิ์ตอนแรก
เขาก็เลี้ยวซ้ายบริเวณสี่แยกเก้าเส้ง
แล้วก็ขับหลบหนีไปในซอยสองถนนเก้าเส้ง

ตามจนรถคนร้ายไปจนมุมที่ปากซอยสองถนนสงขลานาทวี
ตำรวจเขาเอารถตำรวจมาปิดปากซอยเอาไว้
แล้วก็ต้องยิงยิงที่ยางยางล้อรถเนี่ยนะเป็นการสกัดให้จอดแล้วก็ไม่หนีไปไหน
ซึ่งจุดตรงนั้นที่เขายิงที่ล้อเนี่ยเป็นจุดที่ปลอดภัย
แล้วก็ไม่มีชาวบ้านผ่านไปผ่านมาไม่ได้มีชาวบ้านอยู่รอบข้าง
คนร้ายก็ต้องจนมุมอะค่ะท้ายที่สุดก็ไปคุมตัวคนขับเอาไว้ได้
ชื่อว่านายนาธีธรแก้วมณีอายุสามสิบสองปีไปค้นในรถ
เจอยาบ้าสองเม็ดเจอยาไอซ์อีกจำนวนนึงแล้วก็เงินสดอีกกว่าหนึ่งหมื่นบาท
ก็ต้องคุมตัวคนขับไปสอบสวนที่สพเมืองสงขลา
เขาก็ให้การนะว่าเขาขับรถแหกด่านแหกจุดตรวจเนี่ยเพราะว่ากลัวตำรวจจะตรวจค้น
เพราะว่าในตัวผมเนี่ยมันก็มียาเสพติดมีสิ่งผิดกฎหมายทีนี้เจ้าหน้าที่เขาก็ไปตรวจสอบประวัติค่ะ ครับ
ปรากฏว่านายนาธีทรมีคดียาเสพติดติดตัวสามคดีแล้วน้องชายเนี่ย
ก็ติดคุกในคดียาเสพติดอีกทีนี้รอบนี้มาแหกด่านขับรถชนรถชาวบ้านอีกสิบเอ็ดคัน
ตำรวจก็เลยแจ้งข้อหานายนาทีธรเจ็ดข้อหาซึ่งเป็นความผิดที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด
เรื่องทำให้เสียทรัพย์ขับรถโดยประมาทแล้วก็อาจจะโดนข้อหาขัดขวางการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่
ทำร้ายเจ้าหน้าที่เพราะว่าอะไรรู้ไหมตอนที่เขาขับรถหนีเนี่ย
ชนชาวบ้านสิบเอ็ดคันไม่พอนะยังไปเฉี่ยวตำรวจอีกอะค่ะ
เฉียวชนรถตำรวจส่วนผู้เสียหายซึ่งเป็นเจ้าของรถทั้งสิบเอ็ดคันที่โดนเฉียว ชนเนี่ยครับ
ทุกคนก็ทยอยเข้าแจ้งความนะคะ